ช่วงนี้มันก็แบบใกล้เข้ากลางเดือนแล้วอะไรต่างแบบนี้
บางคนก็อยากจะหาที่พึ่งพาทางใจ
ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
กุมารไอ้ไข่ไปที่ไหน

เช้านี้เราก็พาคุณผู้ชมมาขอโชคกันที่วัดสนามชัย
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองมาขอโชคขอลาบจากกุมารไอ้ไข่ โอ้ดีจัง
แต่ละวันเนี่ยคุณก็จะมีชาวบ้านเนี่ยนะเขาเดินทางมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบด้วยความศรัทธานะคะ
ก็มากันมากมายหลังจากที่บางคนเคยได้โชคได้ลาบสมใจปรารถนา
ก็จะนำรูปไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กของเล่นต่างนะคะ
แล้วก็มีการจุดประทัดแก้บนเป็นการแบบว่าบ่งบอกถึงแรงศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่
หรือถ้าเกิดจุดเยอะหมายความว่าได้โชคมาเยอะนะก็ว่ากันไปนะคะ
หลังจากที่เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลในงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะ
แล้วก็นำปลายประทัดวางไว้ในพานหน้ารูปปั้นไอ้ไข่
แล้วแบบ เก็บ ภาพนี้เป็นแบบเป็นภาพจำแล้วนำไปเสี่ยงโชค

แล้วช่วงนี้คนไปขอโชคที่วัดสนามชัยกันแบบนี้เยอะเหมือนกันนะ
แต่ไม่ต้องกังวลทางวัดเองก็มีมาตรการควบคุมโรคระบาดอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันนะแล้วก็เพื่อเป็นความปลอดภัยของเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคที่คุณจะเดินทางไป
ขอโชคขอลาบที่วัดด้วยนะคะ
ใครที่ออกจากบ้านจะไปขอโชคขอลาบ
อย่าลืมสิ่งสำคัญเลยคือควรสวมหน้ากากอนามัยแล้วใช่ไหม
คุณล้างมือบ่อยแล้วกันถ้าคุณไปอยู่นอกสถานที่หรืออะไร
จริงถ้าเกิดเป็นไปได้กลับบ้านมาก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
ถ้าคุณออกจากบ้านนะเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอะไรแบบนี้นะคะ
เรื่องของโชคลาภใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่เรื่องของสุขภาพดูแลตัวเองดีนะคะ